รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่บอกว่าเป็นละครไม่อยากเป็นนางเอก

อยากเป็นนางร้ายค่ะ

เอย่าแปดขวบกว่าๆคืออายุไง
พี่ไอ้รอดูเอย่า
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไร
เพลงดีเต้นมัน
คะแนนกรรมการก็พร้อมยกให้
เออ

มาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ร้องได้ยกกำลัง
ซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

สู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอก

ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ

ให้สุดแขน สาม ห้าบางกอกสู้ จะเต้นให้สุดแรง สาม

กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา สู้ไม่ถอยค่ะ
เมื่อตอนที่แล้วน้องเกรซใช้ความสามารถในการเต้นเรียกติ๊บมาเรียกคะแนนจากกรรมการไปได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
ทีมสามซ่าบางกอกจะส่งใครมางัดข้อและจะเลือกเพลงอะไรมาเรียกคะแนนกับเล็กพริกขี้หนูในครึ่งหลังของยกที่เจ็ดนี้
ต้องมาติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่า
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร้องได้ยกกำลังซ่าในครึ่งหลังของยกที่
เจ็ด
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคณะกรรมการทั้งสามท่านคุณตั๊กสิริพรคุณไอซ์สลันยูและพี่สุนารีราชศรีมาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ

นางไหว้ย่อแบบเข่าติดดินเลย

เดี๋ยวผมขอไปเช็คความเรียบร้อยของห้องเด็กซ่าสักหน่อยว่า
ยังอยู่ดีมีสุขกันไหมพี่เลี้ยงเขาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ฮัลโหลก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก

สถานการณ์ตึงเครียดมากเลยครับข้างหลังครับผม ครับ

เขาปรึกษางอมแงมงอมแงมอะไรกันอยู่ทั้งสองทีมครับ
ไม่รู้ว่าสามซ่าบางกอกน้องเครียดเหรอลูก
เครียดดิครับดูหน้าอัปเดตสิครับ

ไม่ได้นะลูกอย่าให้อัปเดตเครียดนะฮะ
ตอนนี้พวกเขากำลังประชุมอยู่ครับว่าจะใช้เพลงอะไรสู้ในยกที่เจ็ด
ครับผม เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้คณะกรรมการ

คลายเครียดให้เด็กหน่อยคุณตั๊กครับ
เดี๋ยวให้แม่ตั๊กนะครับเต้นเมียงูให้เด็กๆดูครับ
เอาเด็กๆครับมาเดี๋ยวเรามาคลายเครียดกันครับ

เด็กๆบอกว่าเอาป้าสุออกมาด้วยครับ ป้าสุป้าสุป้าสุป้าสุป้าสุป้าสุ เย้ เด็กๆกำลังเครียดปะ ลูก ทำเด็กดีกว่า

ใครยกมืออ่าเด็กๆไปกันหมดเลย

ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนนะ รถไต่ถัง ครับ ม้าหมุน รถไต่

สิงบ้านผีสิงนี่มีอีกอย่างหนึ่ง อะไรครับ
เมียงู เมียงู เมียงู

นี่ เอางี้เดี๋ยวจะให้ป้าสุเต้นเมียงูให้ลูก

ถ้าอยากดูปรบมือให้ป้าโซปรบมือยัง

เด็ก เลื้อยเลื้อยเลื้อย เยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
และแล้วแม่งูอีกหนึ่งตัว
ทนเสียงปี่ไม่ไหว
แม่งูอีกหนึ่งตัวจึงเลื้อยออกมาสมทบครับ

งูพันรอบตัว งูมันเลื้อยออกมา
แม่งูพ่องูต่อไปลูกงู

ไข่เจี ยวอ่า

โอเคแล้ว สู้ไหมลูกสู้ไหม

เออต้องแบบนี้
อัปเดตแล้วเดี๋ยวมาเต้นเมียงูกับป้าตั๊กนะลูก
หมดหน้าที่ของเมียงูพ่องูแล้วครับ

เดี๋ยวเขาต้องมาทำหน้าที่ของเขาอีกหนึ่งทีม
นั่นก็คือทีมสามซ่าบางกอกไม่รู้ว่าจะส่งใครขึ้นมา

น้องร้องดีกว่าตอนซ้อมอีกค่ะ
พอใส่ชุดปั๊บเหมือนองค์ลงเลยค่ะ

ยังไงหนูก็จะสู้เพื่อ สามสิบ คะแนนของทีมสามซ่าบางกอกค่ะ
จิ๋วเจ้าพระยาส่งเพลงที่เป็นเพลง
อีสานค่ะ แล้วหนูก็เลยจะส่งเป็นเอย่าและเป็นเพลงที่มีกลิ่นอีสานค่ะ อีสานชนอีสานมันแน่ครับในยกนี้ครับผม

สามซ่าบางกอก
เชิญตัวแทนจากทีมสามซ่าบางกอก
เอย่าสวยเชียวทุกชุดเลยสังเกตไหมฮะว่าน้องเอย่า
ขึ้นมาเนี่ยจะคงเอกลักษณ์เอาไว้
ชุดจะประมาณเหมือนทองกวาวอะไรอย่างนี้

เป็นเด็กอีกคนนึงนะครับที่มีความสามารถรอบด้าน

ที่บอกว่าเป็นละครไม่อยากเป็นนางเอก

อยากเป็นนางร้ายค่ะ ทำไม ว่าอะไร

แต่ว่านางเอกไม่ค่อยได้แสดงอารมณ์เท่าไหร่ค่ะ

ต้องแบบ
เผื่อเจ๋ว
แล้วความสามารถพิเศษของหนูทำอะไรได้อีกลูก
แล้วก็ร้องเพลงเกี่ยวข้าวค่ะ
ดีนะตะกี้ที่เอ็นหลังทัน
และเห็นบอกว่าเพลงเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอีกใช่ไหมลูก

เพลงพื้นเมือง

ลำเพลิน อันนี้นึกไม่ถึงจริงๆลำเพลิน
หนูไปฝึกร้องเพลงฉ่อยมาจากไหนอีกอะ ก็มาจากแม่เนี่ยแหละค่ะ หนูก็เป็นคน

งเรือ ทีนี้ป้าคน

สยีก

ให้น้องหัดร้องอาจจะไม่ได้เพราะเหมือนต้นฉบับร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเราคิดว่าให้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไว้
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนได้ร้องแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

วันนี้นะครับไหนหนูก็เป็นเพลงฉ่อยแล้วใช่ไหมลูก

ไปได้ สอนได้ไหมลูกเออป้าตั๊กอยากเรียน
ฉ่อยแบบดั้งเดิมจะไม่มีเครื่องดนตรีประกอบ
ฉะนั้นทุกคนช่วยโบกมือเป็นจังหวะให้หนูด้วยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ได้ได้ได้ลูกได้
ขอกราบขอก้มน้อมพนมก่อน
หนูขอวิงวอนท่านผู้ชมทั้งหลาย
ตัวหนูนั้นหรือชื่อเอย่า
แปดขวบกว่าๆคืออายุไง
ถึงเสียงไม่ใสฟังได้ไม่เพราะ
ยังไม่สนอเพราะจับใจ
ขอได้โปรดเมตตาเอยาสักครั้ง
ช่วยปรบมือดังให้ชื่นใจ
เอชา เอชา ชาชาชาชา

ไอ สักหน่อยสิลูก
พี่ไอ้รอดูเอย่า
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไร
เพลงดีเต้นมัน
คะแนนกรรมการก็พร้อมยกให้
ชาชาชาชาชา

เอาล่ะเอย่าจ๋ามีอีกอย่างที่เป็นความสามารถของเด็กน้อยคือใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์มากคือการรีวิวสินค้า
ฮะ โอ้โ ห รีวิวสินค้าของแม่ค่ะแม่ขายเครื่อง สำอางค่ะ
รีวิวยังไงอะลูกเหรอ ยังไงลูก ขยัน
คือตอนที่แม่ไลฟ์สดแม่ไปทำอะไรก็ไม่รู้แม่บอกว่าให้หนูไปเต้นเปิดเปิดไลฟ์ก่อน
เหรอ เอาล่ะแล้วหนูเต้นยังไงลูกวันนั้นอะมีเพลงด้วยป่ะ มีเพลงด้วยเอาเพลงมาแล้วหนูเต้นยังไงเชิญรีวิวเลยลูก
เต้นเก่งอ่ะเก่งนะเต้นเก่ง
แต่ด้วยความน่ารักของเด็กน้อยนะเวลารีวิวไปอะเพื่อนๆบางทีนะพอเข้าไปดูปั๊บเฮ้ยเฮ้ยมาดูนี่นี่รีวิวสินะเด็กน้อยน่ารักมาก
รีวิวอู้อูอุ๋งอุ๋ง
รีวิวอุ๋งอุ๋งดิเนี่ยกำลังมีผู้ชมอยู่ สมมุติว่าไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ลูกอะรีวิวเลย
เต้นก่อนเต้นก่อนยังไม่ขายสินค้าเต้นก่อน
อันนี้นะคะ นิ่มมาก น่าสัมผัสมากเลยค่ะ
สีนี้นะคะเหมาะแก่การไปที่ไหนก็ได้ค่ะไม่เปื้อนเลยค่ะ
พิมพ์ก็มาถามราคาเท่าไหร่คะแม่ค้า
นาง ใครก็เออเนาะใครก็เมตตาใครก็อยากอุดหนุน จ้ะเอาละลูก เอย่า วันนี้ก่อนที่จะร้องเพลงเนี่ย เอย่าอยาก
กำลังใจจากใคร อยากได้กำลังใจจากแม่ค่ะ อยากให้แม่กอดหนูค่ะ อยากให้

กอดหนู
ขอบคุณคุณแม่มากครับ

เพลงที่หนูจะนำมาสู้กับน้องเกรทคือเพลงอะไรลูก
คิดถึงทุ่งลุยลายค่ะ

โอ้โหทำไว้โด่งดังมากเลย
เพลงนี้นะมันมีลูกคอของสำเนียงอีสานเข้ามาด้วยนะ
แล้วเราเป็นคนอ่างทองเป็นคนภาคกลางทำได้เหรอลูก
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาพบกับตัวแทนของทีมสามซ่าบางกอกน้องเอย่าในบทเพลงคิดถึงทุ่งลุยลอย แน่นอน
พี่เอย่ากับหนูโชว์ทางเดียวกันเลย ทั้งร้องก็เก่ง เต้นก็เก่ง สู้ๆค่ะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากกันทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถึงเกิดไกลบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์
น้องเอย่าเลือกเพลงที่พูดถึงคนอีสานที่จากบ้านมาทำงานในเมืองกรุง
คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนมาฟังเพลงเพราะๆจากเด็กดีน้ำใจงามน้องเอย่ากันเลยครับ
น้องเอย่าครับ ในยกนี้จะเอาเพลงอะไรไปสู้ครับ ค่ะ

สำหรับเพลงนี้มีหลายเวอร์ชั่นนะครับผมแล้วที่จะร้องเวอร์ชั่นของใครครับ

เป็นเวอร์ชั่นของพี่ต่ายอรไทยนะครับผม สำหรับในเนื้อหาของเพลงก็ประมาณว่า ค่ะ
คนอีสานเข้าไปทำงานในเมืองกรุงค่ะ
อะไรประมาณนี้อ่าเด็กสาวต่างจังหวัดหรือว่าผู้หญิงต่างจังหวัด
อะไรประมาณนี้ไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็คิดถึงบ้านเกิดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ

อยากจะบอกว่าเพลงนี้เข้ากับชีวิตพี่แซคมากเลยนะครับ
พูดแล้วมันเศร้ามากเลยลูก

ไม่ค่ะขอบคุณมากๆเลยที่ปลอบใจพี่แซคนะฮะ
และสำหรับโชว์นี้น้องเอย่ามั่นใจแค่ไหนคะ?
มั่นใจมากเลยค่ะแล้วก็นอกจากหนูจะมั่นใจในเรื่องเพลงแล้ว
หนูยังมั่นใจในเรื่องชุดอีกค่ะ
เอาอย่างนั้นโชว์ให้เต็มที่นะคะเอาคะแนนจากกรรมการมาให้ได้ สามสิบคะแนนนะ ค่ะค่ะ
ครับ อย่างนั้นไปเลยลุ ค่ะ
ย ขอเสียงคนอีสานหน่อยจ้า
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
จากกันทุ่งลุยลาย
ชัยภูมิบ้านเดิมถึงเกิดไกลบ่ได้ไม้จากจร
กลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์
ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร
อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่าง
อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่าง
คิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนางนอนร้องเพลง
หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจ
บ่ได้ไม้วันแกรง
อยู่บ้านนาบาดอนเงียบวังแวง
บ่ได้แกล้งพี่พรายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้เบากล่อมใจ
บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว
อยู่กรุกและหัวใจแห้งเหี่ยว
อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว
ผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง
ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อย
กองดันทุ่งลุยลาย

เมื่อกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล
นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราน
ไม่มีใช่ได้จะฟังใจยึดมัน ไม่มีใช่ได้จะฟังใจยึดมัน
คิดโทษแดอีสานคิดโทษดอกจานทุ่งวีไล เอาเสียงหายไปไหนขอ
เอ้าเสียงหายไปในขอเสียงคนอยากกลับบ้านไปเร็ว
อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ
ไหล นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราน
วิ่งไม่ใช่เธอจะฟังใจยินมัน
ขออนุญาตนะฮะขอเชิญพี่สุครับ
จริงๆจะเป็นคนเก่งมากนะลูกนะคะ

วันนี้เสียงที่เปล่งออกมาเต็มที่มากหรอก

กับเพลงเพลงนี้ก็สนุกลูกอาจจะมีช่วงแรกๆดูรีบๆไปนิดนึงถือว่าเกือบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกนะค่ะโชคดีค่ะ

วันนี้เนี่ยทุ่งลุยลายมันกว้างมากเลยลูกใช่ไหมพอดีวันนี้หนูวิ่งเข้าไปในทุ่งลุยลาย แล้วหนูวิ่งทั่วทุ่งเลยวิ่งเต็มที่เลย
เวลาร้องมันเลยหอบมันเลยเหนื่อย หนูอาจจะต้องดูกำลังของตัวเองแล้วก็จัดในช่วงที่เราจะใส่แรงเต็มที่
และช่วงที่เราจะผ่อนแรงเพื่อที่เสียงของเราเนี่ยมันจะได้แข็งแรง แล้วก็วิ่งได้ทั่วทุ่งโดยที่เราไม่เหนื่อยเลยนะคะ
แต่ว่าทุกคนมีความสุขกับโชว์หนูมากค่ะ

ลูกมีทุกอย่างครบเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกไม่มีคือความธรรมชาติ
จะบอกว่าน้องเอย่าได้กี่คะแนนตอนนี้
เชิญทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีซ่าก่อนครับ
บนเวทีนี่มีเด็กห้าแล้วก็มีลูกแมวหนึ่งตัวใช่ไหมครับ เธอไปไหนแล้ว
อยู่กันนี่หลายวันแล้วนะ แต่ว่าพลัง โอ้ลูก ครับผม จับจับ อะไร
อยู่ข้างหลังเขาไม่เป็นแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าคนไม่เยอะเขา เป็นไหม

วันนี้ผมสนิทและนิ่งครับกรรมการหล่อ
ไม่เหมือนเมื่อวานมีหอยมา
เดชอย่าไปว่าเอ่อลุงหอยเขานะ
เนี่ยถ้าเอาเองไปเดินกับลุงหอยเนี่ย
บอกเป็นพ่อลูกกันคนเชื่อนะ
ก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนนะครับคุณแซคในฐานะพี่เลี้ยง

ครับอยู่กับน้องๆนะครับ ทั้งหกคนมาก็ก็นานครับก็มีความผูกพันนะครับ
น้องเกดนะครับผมก็โอ้โหเป็นเด็กที่น่ารักใสนะครับผม
เป็นเด็กที่ขี้อ้อนนะครับอยู่ข้างหลังก็ เออมาอ้อนให้ผมหอมแก้มบ้าง
บอกให้พี่ปิ๊งปิ๊งสอนเล่นกีต้าบ้างใสๆแบบขี้อ้อนอะแบบเป็นเด็กที่น่าสงสารนะครับ
อะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็น้องเอย่านะครับผมเป็นเด็กที่ติดแม่มากเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลง การสอนร้องเพลงหัวจรดเท้าครับเสื้อผ้ารองเท้า
หน้าผมนี่ต้องถามแม่ก่อนว่าอันนั้นดีไหมคะตรงนี้ดี
ผมว่าดีนะครับ เด็กที่ติดกับผู้ปกครองและติดกับครอบครัวนี่เป็นเด็กที่ดีนะครับผม
ก็ขอใช้สุภาษิตคำนี้ก็แล้วกันสำหรับเด็กน้อยสองคนนี้นะครับผม
พริกที่ว่าเผ็ด ยังสู้เด็กสองคนนี้ไม่ได้เลยครับผม

เอาละครับจะเฉียบหรือไม่เฉียบนะครับตอนนี้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญานะครับได้คะแนน
จากคณะกรรมการอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ถึงเวลาแล้วครับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือท่านละสิบคะแนน
คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้คือสามสิบคะแนนน้องเอย่าจะได้กี่คะแนนครับ
และคะแนนของน้องเอย่าคือ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่ง
น้องเอย่ามาในชุดสุดสวยที่เข้าเพลงคิดถึงทุ่งลุยลายไม่รู้ว่ากรรมการจะเทใจให้สักเท่าไหร่ต้องมาชมกันต่อครับ
คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้คือสามสิบคะแนนน้องเอย่าจะได้กี่คะแนนครับ

และคะแนนของน้องเอย่าคือ

เพราะฉะนั้นทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกที่เจ็ด ห้าพันบาท
และกลับมาพบกับเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่แป
ในยกที่เจ็ดนี้น้องเอย่าคว้าคะแนนให้ทีมสามซ่าบางกอกไปยี่สิบห้าคะแนนครับ
พี่ย่าก็เก่งมากเลยเรามาสู้เพื่อบ้านเกิดเหมือนกันไม่เป็นไรเนาะ

แล้วก็เด็กๆในห้องเด็กซ่าลุกขึ้นเต้นหมดทุกคนเลยค่ะ
วันนี้พี่แซคมีรางวัลมาให้ด้วยนะครับ
อะไรคะ อ่า

น้องเอย่าชอบอุ๋งอุ๋งใช่ไหมคะ
นี่เลยพี่แซคเลยเอาเอาองค์มาให้ค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ

หนูเอากลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ

ตอนนอนก่อนก็อย่าลืมคิดถึงหน้าพี่แซคด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักเหมือนกันเลยค่ะพี่แซค
ค่ะ ค่ะ

ทำคะแนนได้ดีกว่าเฉือนชนะน้องเอย่า
จากสามซ่าบางกอกไปเพียงสองคะแนน
แต่การแข่งขันยังไม่จบ

คือโอกาสทำคะแนนสะสมกันต่อ

แล้วพบกับความเข้มข้นของการต่อสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใหม่

แปดของร้องได้ยกกำลังซ่า
คุณพ่อไม่ค่อยชอบให้เต้นค่ะ
เห็นป้าสุร้องแต่เพลงหวานอะไรอย่างนี้
แต่เรื่องการเต้นเนี่ยเขานัมเบอร์วันเลยนะลูก

และคุณพ่อนะมารยาทดีตั้งแต่เต้นกับพี่ตั๊กนะยืนกุม เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม